ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้นะคะแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่บ่อวินศรีราชาชลบุรีบอกว่าไม่ได้จะเอาคืน
ไม่ได้อยากได้ก๋วยเตี๋ยวคืนแต่อยากโพสต์ไว้หรือว่าอยากบอกไว้เตือนใจสำหรับพ่อค้าแม่ขาย
ในยุคนี้นะถามว่าเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์อิ่มจังตังอยู่ครบ
มาอีกแล้วเดาออกใช่ไหมคะ เส้นเรื่องจะเป็นยังไง ครับผม ฮะ
ผู้ชายลักษณะทุ่มค่ะเข้าไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้แหละ
แล้วก็สั่งมาเลยสั่งพิเศษนั่งกินจนอิ่มค่ะแล้วสั่งกลับบ้านด้วยนะคุณ
อืม แล้วเนียนๆช่วงที่จังหวะชุลมุนชุลมุนลูกค้าที่ร้านเยอะ
ไปเลยจ้ะ ไม่จ่ายก๋วยเตี๋ยวก็ได้ไปอีก เงินจ่ายไหมอะ
เต็มไม้เต็มมือเลยอิ่มแล้วด้วยเออ
อิ่มจังตังอยู่ครบก๋วยเตี๋ยวได้เกินเนี่ยค่ะ นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลบ่อวิน
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะเจ้าของร้านแล้วก็เป็นผู้เสียหาย
ชื่อว่าคุณสุริพรสายสุวรรณอายุสี่สิบปีค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งเธอเล่าบอกว่า
ช่วงเย็นวันที่หกมกราคมที่ผ่านมาคนก่อเหตุบอกรูปภัณฑ์สันธารกันหน่อย
เป็นชายรูปร่างทวมเข้ามาสั่งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นพิเศษหนึ่งชาม
พิเศษด้วยนะ นั่น พิเศษด้วย แล้วนั่งกินที่ร้านกินจนอิ่มหมีพีมันค่ะ
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็สั่งก๋วยเตี๋ยวแบบพิเศษอีกนะ
ใส่ถุงกลับบ้านเส้นใหญ่หนึ่งถุงมาม่าสองถุง
เกาเหลาอีกหนึ่งถุงระหว่างนั้น ผู้ก่อเหตุนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือ
ทำท่าทำทางว่าจะจ่ายเงินค่าก๋วยเตี๋ยวแต่สุดท้ายไม่จ่ายค่ะ
ไม่จ่ายตอนนั้นนะคะเธอเล่าให้ฟังคุณสุริพรบอกว่า
บริเวณหน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวของเธอเนี่ยมีลูกค้าจำนวนมากมาสั่งก๋วยเตี๋ยว
ใส่ถุงกลับบ้านเพราะเป็นช่วงเวลาที่เลิกงาน
แถวนั้นเนี่ยบ่อวินโรงงานเยอะไงคุณนะพนักงานเยอะ
คือเรียกได้ว่าเป็นช่วงชุลมุนวุ่นวายแหละนะคะเธอก็ทำงานมือเป็นระวิงเลย
ไม่ได้สนใจผู้ก่อเหตุนะคะคิดว่าเดี๋ยวคงจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวเองแหละ
ค่าก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดสามร้อยห้าสิบบาทถ้วน คิดว่าจะจ่าย
แต่หันกลับมาอีกทีเอ้า หายไปแล้ว ผู้ก่อเหตุหนีหายไปพร้อมกับก๋วยเตี๋ยวสี่ถุงนะคะ
เธอเล่าให้ฟังคุณสุริพรบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวตรงนี้มานานสามเดือน
ไม่เคยพบไม่เคยเจอลูกค้าที่มีพฤติกรรมแล้วก็ลักษณะนิสัยแบบนี้นะคะ
คุณสุริพรเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเป็นยังไงคะ
แล้วใช้รถอะไรรู้เปล่าครับ ไม่ทราบเลยค่ะเขามายังไงยังไม่รู้เพราะช่วงเย็นคนมันเยอะด้วย คุณสุริพรไม่รู้จริงๆมายังไงช่วงเย็นเยอะด้วยเอาจริงเวลาเราขายของที่
แบบว่ายุ่งอยู่เราก็โฟกัส
ขายของใช่ไหมอยากขายให้ได้เงินเยอะก็ไม่ได้ดูหรอกค่ะ
เขาจะมายังไงนะคะยานผ่านะเป็นยังไง
เธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเธอก็ไม่ได้หวังว่าอยากจะได้เงินคืนนะ
แต่อยากให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนเตือนใจ
อยากเตือนไปยังพ่อค้าแม่ขายให้ระมัดระวังด้วยเพราะอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้
เชื่อว่าผู้ก่อเหตุคนนี้น่าจะทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วด้วย
แล้วยิ่งยุคนี้สมัยนี้เศรษฐกิจแบบนี้หากินยากแบบนี้นะคะ
พวกมิจฉาชีพก็ยากก็มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยนะ
ถ้าไม่มีไปขอกินเขาน่าจะให้กินง่ายกว่าเนอะ
อย่างนี้ใครที่ไหนแม่ค้าสั่งเยอะแบบนี้ขอเก็บตังค์ก่อนได้ไหม
ว่าเขาอีกว่าแม่ค้าเคี่ยวอีกเออนะฮะอยู่ยากจัง